ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้แหละค่ะ

ไม่กลับมาสักทีตอนนี้ไม่รู้แล้วด้วยว่าอยู่ไหน

กว่าถ้าคดีไม่หมดอายุก็คือเขาต้องกลับมารับโทษในสิ่งที่ทำนะคะ
วันนี้วิเคราะห์กันหน่อยกับคุณสุภาพว่า
ติในการใช้กฎหมายในการหลบเลี่ยงเข้ามอบตัว

จดหมายทั้งไลน์เข้ามา
ถามกันมาเป็นระยะระยะ
วันนี้ก็ถามมาอีกว่าล่าสุดเนี่ยเป็นยังไง
ตอบว่าล่าสุดผมก็ได้คุยกับอธิบดีอายการต่างประเทศ
ท่านก็บอกตอนนี้ก็รออยู่
รออยู่ว่า ตำรวจสากลจะชี้เป้าเมื่อไหร่ว่านายบอสอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เว็บไซต์ของตำรวจสากลเขาก็ ขึ้นชื่อขึ้นหมายจับ
หมายแดงของนายบอสทั่วไปหมดแล้ว

แต่อย่างที่คุณธอมเครือโสพลพูดในรายการคุณจอมขวัญวันก่อน
ว่าถ้านายบอสไม่ไปก่อเรื่อง
ไม่ไปทำอะไรประเจิดประเจอ
ยากครับ ที่ตำรวจสากล ที่อยู่ในประเทศนั้นเนี่ย
จะรู้จะไปเจอตัวไม่ง่ายหรอกครับ
ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าจะจับได้ภายในกี่ปีกี่ปี
อายุความเหลืออีกเจ็ดอีกสิบปีครับ

ขึ้นมาเขาไปอยู่ของเขาเงียบ

แต่ว่าไปแบบไม่ประเจิดประเจอไม่ไปมีเรื่องว่างั้นเถอะ
ยากครับอันนี้ต้องทำใจ
ทีนี้ที่เกิดมาว่าเขามีเทคติกยังไงมีคนถามเยอะเหมือนกันว่า

ทำไมต้องเลื่อนนัดตั้งห้า หก เจ็ดครั้ง

อันนี้เป็นคำถามคาใจกันเยอะ

ข้อมูลให้หาข้อมูลมาให้

ว่าการเลื่อน

วันที่ ยี่สิบห้า เมษาปี ห้าเก้า

อ้างว่าอยู่ต่างประเทศ

ว่าถ้าอย่างนั้น ยี่สิบห้า พฤษภา

กับกรรมธิการ
กฎหมายกระบวนการยุติธรรม

นี่ฉะนั้นเมื่อยื่นเรื่องไปแล้ว

อายการก็เอานัดมาอีกทีนึง

มิถุนาห้าเก้า อีกเดือนหนึ่ง

เมื่อยื่นเรื่องไปที่คณะกรรมธิการ

ไปที่ตำรวจสนทองหล่อว่า

เพราะมันมีคดีย่อยที่กำลังจะหมดอายุ

อายการกำหนดคือวันที่ยี่สิบแปดตุลาห้าเก้า
ทนายนายบอสก็อ้างอย่างเดิมอีกครับ

ของกรรมธิการชุดที่ว่านี้
ในสภานิติบัญญัติอยู่เหมือนกัน

นัดอีกทีหนึ่งบอกอ้าวถ้าอย่างนั้น

ใกล้ถึงสามสิบพฤศจิกา
นายบอสอ้างว่ายังไงล่ะครับ
ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ

อายการก็แจ้งกลับไปว่า

ให้มาพบให้ได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ห้าเก้า
คราวนี้มามุกใหม่เลยครับ
พอมาถึงวันที่ยี่สิบสามธันวา

กรรมธิการกฎหมายของสนชเนี่ย

คดีอาญากรุงเทพใต้เลยนะครับ

คณะกรรมธิการลงนาม

นายบอสหลอร้องขอความเป็นธรรมอยู่

นี้ กรรมธิการก็ได้ตั้งคณะทำงานสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่
อย่าเพิ่งไปพบยังไม่ต้องไปพบว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้ววันเดียวกันนั้นเนี่ย นายบอสก็ วันที่ยี่สิบสามธันวาเนี่ย
วันเดียวกันเนี่ยนะ นายบอสไปอีกทางหนึ่งครับ
ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีอัยการสำนักงาน
คดีอาญากรุงเทพใต้ ยื่นยังไงล่ะครับ
ยื่นเพื่อให้สอบปากคำพยานผู้ชำนาญการพิเศษ ตามที่ได้ร้องไปที่กรรมาธิการของสภา
พนักงานอายการผู้รับผิดชอบก็รับลูกครับ สั่งสอบสวนเพิ่มเติม
ตามที่ผู้ต้องหาร้องขอนี่ตามที่ผู้ต้องหาร้องขอ

พอถึงวันที่ยี่สิบสามมีนา
นายบอสให้ทนายขอเลื่อนอีก
คราวนี้อ้างว่าติดภารกิจอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
อธิบดี อัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ว่ายังไงล่ะครับ

ให้เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

พอถึงวันนัดยี่สิบเจ็ดเมษายน
นายบอสก็แจ้งอีกว่ามีเหตุด่วน
ต้องไปจัดการเรื่องธุรกิจ
ที่ประเทศนั้นประเทศโน้น

อายการคงเหลืออดนะครับ
ก็เลยขอสารออกหมายจับครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ส่งเอกสาร

ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย

ขั้นตอนการเลื่อนของนายบอสเนี่ย
นายบอสใช้สองช่องทางนะ
คือช่องทางสภานิติบัญญัติ

ซึ่งก็น่าสงสัยว่า
คดีขับรถชนคนตายแล้วหนีเนี่ย

จนกระทั่งกรรมธิการกฎหมาย

จะต้องรับไว้พิจารณาเหรอครับ

หรือมีใครสักคนหนึ่งมาจากอำเภอโขงเจียม

นั่งรถไฟกันมานั่งรถเมย์กันมา

จากตำรวจในการสอบสวน
ขอให้คณะกรรมธิการของสภาชุดนี้
ช่วยรับเรื่องไว้สอบสวนทวนความหน่อย

กรรมธิการจะรับไหมครับ
กรรมธิการจะรับเรื่องราวของลูกชาวบ้านที่อมก๋อย
ลูกชาวบ้านที่โขงเจียมไหมครับ

กับลูกทายาทลูกหลานทายาทกระทิงแดง

เพราะว่าในกฎหมายต้อง
ต้องมีความยุติธรรมและเท่าเทียมกัน
คนไทยทุกคนได้รับการปฏิบัติ

เอาเถอะครับผมว่าคราวนี้ต่อไปเนี่ย
ใครมีเรื่องลักษณะอย่างนี้ไปเลยครับ
ไปร้องกับกรรมธิการกฎหมายกระบวนการยุติธรรม
และกิจการตำรวจของสนช.

แล้วถ้ารับกันหมดเตรียมเลยครับ

เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจเนี่ย
ในการสอบสวนเนี่ยเยอะไปหมด

ธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้เนี่ย

รับไว้อย่างเดียวไม่พอ
ลงทุนแจ้งไปถึงอายการเองด้วยนะครับ

เรื่องที่นายบอสหรือทนายความนายบอส

กรรมธิการกำลังพิจารณาอยู่

เอามาเอามาอธิบายแจกแจงให้ฟังว่า
นี่คือช่องทางที่เสียเวลามายังไง
สุดท้ายในข่าวของเมื่อกี้
ผมก็ได้รับโทรศัพท์

ที่มีปัญหาเรื่องโรงงานของกระทิงแดง
เขาพูดเหมือนกับที่เป็นข่าวเลย

ใครจะไปคอยดูแล
โรงงานไม่ให้ปล่อยน้ำเสีย
จากกลางน้ำเนี่ยลงไปปลายน้ำ

เพราะว่าตอนเป็นข่าวใหม่เนี่ย
โรงงานก็คงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ

โน่นที่นี่หลายแห่งที่เป็นอย่างนี้
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็แก้ไม่ได้
ชาวบ้านก็ต้องทนทนไป
วันนี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนดักมาเลยว่า

อย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน

ไอ้ห้วยคริตตี้ล่างคริตตี้เหนือคริตตี้บนอะไรอะ

คือต้องบอกว่าจากจุดเล็กที่เป็นกรณีของทายาทกระทิงแดงคราวนี้เนี่ย

คนก็จะจับตามองทุกกิจกรรมทุกการเคลื่อนไหว

ถ้าคุณมิ้นได้เห็นสื่อต่างประเทศหลายสำนักนะ

เขาก่อติดแล้วเขาแฉเลยว่าบริษัทนี้ไปลงทุนที่โน่นที่นี่ยังไง
แล้วลงทุนในลักษณะพลางตาเรื่องเกี่ยวกับภาษงภาษีเยอะไปหมดเลยครับ
และประเด็นคือกระทิงแดงนะก็คือเป็นบริษัทสากลด้วย

แล้วถ้ามันเริ่มจากจุดนี้แล้วทำให้เสื่อมเสีย
ก็ต้องดูกันต่ออีกว่ามันจะมีผลกระทบหรือว่ามีการเคลื่อนไหวอะไร
ตอบรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้บ้าง สื่อต่าง
สื่อต่างประเทศหลายแห่งเขาเขาจับตาดูเรื่องนี้ ครับ

จนกว่าจะกลับล่ะค่ะเราก็จะคุยเรื่องนี้ไปเรื่อย
ดูความคืบหน้าตามจี้ไปเรื่อยว่าเมื่อไหร่ความยุติธรรมจะเกิด
แล้วผมเชื่อว่าสื่อต่างประเทศเขาไม่ปล่อยแน่นอน
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นบริษัท
เป็นสินค้าระดับโลกไปแล้วนะครับ